สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่เราต้องเผชิญกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนักละทีเดียวนะครับ
ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงเมื่อวานนี้
ดูเหมือนว่าจะเบาบางลงหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไร
ฝนตกเยอะขนาดนี้เราจากหน้าหนาวเราเข้าสู่หน้าฝนเลยหรือเปล่า

คุณผู้ชมครับฝนเหล่านี้เกิดจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมานะครับ
เจอกับอากาศร้อนชื้นก็คือลมฝ่ายใต้ที่หอบมาจากทะเล
ปกคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศไทยนะครับ
การเข้ามาปะทะกันครั้งนี้ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนัก
แต่ว่าตอนนี้บริเวณความกดอากาศสูงอ่อนกำลังลงไปแล้วนะครับ
มีแต่ลมใต้ที่เข้ามาดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยในระยะนี้
ก็คือเรื่องของสายหมอกที่อาจจะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ
แต่ว่าวันนี้ก็ยังคงมีบางจุดบางพื้นที่ที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวอยู่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ
มีจุดไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูตามละภาคกันเลยนะครับ
ว่าแต่ละภาคนั้นมี กี่จังหวัดที่จะต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศที่จะเจอกันในวันนี้นะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนในวันนี้ลดลงนะครับเหลือเพียงร้อยละสิบของพื้นที่ครับ
จังหวัดที่ต้องระวังคือตากำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะครับสูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียสแตกต่างกันถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะครับ
ภาคอีสานครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือชัยภูมินครราชศรีมาแล้วก็บุรีลำครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับจังหวัดที่ต้องระวังก็คือจังหวัดนครสวรรค์ลบบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนะครับ
ภาคตะวันออกครับจุดที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนก็คือนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจุดที่ต้องระวังฝนในวันนี้ฟังดีนะครับประจวบคิริขันธ์ชุมพรสุราธานีส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณทางตอนบนนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับจุดที่ต้องระวังฝนในฝั่งอันดามันก็คือภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่แต่ว่าจะไม่เป็นลักษณะของฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับ
เป็นฝนตกธรรมดาอาจจะตกนานหน่อยโดยเฉพาะช่วงเย็นนะครับโอกาสการเกิดฝนก็ร้อยละสามสิบของพื้นที่
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องตระเตรียมไว้หน่อยสำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ